คุณผู้ชมทีนี้พาลงใต้ไปที่จังหวัดกระบี่กันหน่อยนะคะ
ไปดูโฉมหน้าไอ้หื่นกันหน่อยค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งนะคะแอบเข้าไปในห้องน้ำ
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่กระบีค่ะ
แล้วเอาโทรศัพท์มือถือไปถ่ายผู้หญิงที่เข้าห้องน้ำคุณ
ตำรวจจับกลุ่มตัวได้นะคะถามว่าทำแบบนี้กี่ครั้งแล้ว
ทำมาสองครั้งแล้วแล้วผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อสามคนด้วยกันนะคุณ
ที่ไปอยู่ในมือถือเขาเนี่ยนะคะ

นายประดิษฐ์คงช่วยอายุยี่สิบสองปีค่ะที่สุดแล้ว
นี่นะคะไม่รอดจริงค่ะ
เพราะว่าถูกตำรวจสพเมืองกระบี่ควบคุมตัวมาสอบปากคำ
หลังจากที่ไปก่อเหตุใช้กล้องจากโทรศัพท์มือถือ
ไปแอบถ่ายคุณผู้หญิงเข้าไปเข้าห้องน้ำ
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือ
ช่วงข้ามสิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายประดิษฐ์บอกว่าทำจริงแอบเข้าไปในห้องน้ำหญิงตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเลยนะ
แล้วก็ไปแอบถ่ายคลิปหญิงสาวถ่ายไปได้สามคนนะคะ
บอกด้วยว่าไอ้ลักษณะพฤติกรรมของผมแบบนี้ผมทำมาแล้วสองครั้งนะ
ทำมาแล้วสองครั้งคนตกเป็นเหยื่อสามคน
คุณผู้ชมดูหน้าไว้นะคะเผื่อชาวกระบีเห็นจะได้หลีกหนีได้ทันค่ะ
ถือว่าเป็นภัยสังคมนะคะ ทีนี้ตำรวจค่ะเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมกระเป๋าสะพายของนายประดิษฐ์เนี่ยไปพ
ไปพบโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องพร้อมกับอาวุธมีดหนึ่งเล่มอีกด้วย
ก็เลยนำตัวนายประดิษฐ์คุณผู้ชมไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนคลิปนี้คลิปนี้ใครถ่ายก็คือหนึ่งในผู้เสียหายไปถ่ายนะคะ
ผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่ออายุสิบห้าปีเธอเล่าบอกว่าเธอมาซื้อของในห้าง
แล้วก็แวะไปเข้าห้องน้ำระหว่างนั้นก็สังเกตนะคะว่าเอ๊ะห้องน้ำที่อยู่ติดกันเนี่ย
บนพื้นมันมีกระเป๋าตังค์วางอยู่แล้วมีโทรศัพท์มือถือเปิดกล้องส่องมาทางเธอ
เธอก็เลยใช้เท้าบังกล้องเอาไว้แล้วก็รีบออกมาจากห้องน้ำไปบอกแฟนนุ่ม
จากนั้นกลับเข้าไปอีกทีค่ะเห็นนายประดิษฐ์คนนี้ กำลังทำลักษณะพฤติกรรมเดียวกัน
กับห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเขาอยู่ในห้องน้ำนั้น
เธอก็เลยตัดสินใจตะโกนเลยนะคะบอกให้คุณผู้หญิงรู้ตัว
ระวังและเธอก็หยิบโทรศัพท์มือถือของเธอนะคะ
ถ่ายนายประดิษฐ์คนนี้ไว้นี่แหละคลิปนี้แหละค่ะ
แล้วให้แฟนไปแจ้งรอปภรอปภก็เลยควบคุมตัวไปส่งตำรวจค่ะ
จริงอย่างที่คุณทัศนัยตั้งคำถามไว้นะว่า มันน่าดูยังไง